พ่อตาหึงโหดนะครับพ่อตาวัยหกสิบเก้าปีเนี่ย
คว้าปืนยาวเป็นปืนลูกซองยิงลูกเขยจนเสียชีวิต
เพราะพ่อตาหึงแบบนี้ครับหึงว่าผู้ตายเนี่ย
จะเป็นชู้กับเมียเขาหรือว่าเป็นชู้กับแม่ยายนะฮะ
หลังก่อเหตุก็ถูกตำรวจจับกลุ่มได้ทันที

ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ญาติของนายประเทืองอายุสี่สิบแปดปี
ที่ถูกนายขอดอายุหกสิบเก้าปีซึ่งเป็นพ่อตา
ใช้ปืนลูกซองยิงจนเสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจ
หลังญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในจังหวัดอุบลราชธานี

ตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
เข้าจับกลุ่มในคอร์ดพร้อมของกลางปืนลูกซอง

หลังก่อเหตุยิงลูกเขยเสียชีวิต
สภาพศพนุ่งผ้าเช็ดตัวสีฟ้าเพียงพื้นเดียว
นอนตะแคงแขนซ้ายปิดหน้าสะโพกซ้าย
และบริเวณท่อนแขนซ้ายมีบัตรแผลถูกยิง

นายขอดสารภาพเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้จริง
วันเกิดเหตุเดินออกจากบ้านลัดเลาะไปบ้านของลูกเขย

ระหว่างดักซุ่มอยู่ก็เห็นลูกเขยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวยืนเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบันไดบ้าน
ลั่นไกลไปหนึ่งนัดจนอีกฝ่ายล้มลง
จากนั้นก็เดินกลับบ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนถูกตำรวจเข้าจับกลุ่ม
ส่วนปมเหตุนายขอดอ้างลูกเขยได้หยามเกียรติตน

ซ้ำยังยุแยงให้แตกแยกภายในครอบครัว
จนทำให้ภรรยาของตนหนีไปอยู่ที่อื่น
นางสาบีภรรยานายประเทืองผู้เสียชีวิตอายุสี่สิบเอ็ดปีบอกว่า
ผู้เป็นพ่อเข้าใจว่าสามีเป็นชู้กับแม่

แต่ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่เคยมีอะไรเกินเลย
ไปกว่าลูกเขยกับแม่ยาย
นางเอภรรยานายขอดอายุหกสิบห้าปีเปิดเผยว่า
อยู่กินกับนายขอดมานานจนมีลูกด้วยกันหกคน
ฝ่ายชายมักทำร้ายร่างกายเธอและลูกอารมณ์ร้อนและขี้หึง
เวลามีปัญหาก็มักจะไปพึ่งพาลูกเขย
คิดว่ามีอะไรลึกซึ้งกันจนเธอทนไม่ไหว

ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
ปล่อยให้ในขอดอยู่บ้านเพียงลำพัง
สลบลูกน้องแก้วก็หนีไปกรุงเทพที่ทุกคน ลูกจังบ่สนิทสนม มีหยังก็บ่ให้ขายเขาวขายน้ำก็บ่ให้บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็
มีแต่ลูกกินน้ำลูกกระทั่งมาตลอดเท่ากระเดียวนี่
ชายนอนจมกองเลือดก็พอจะเดาได้ว่าใครก่อเหตุ
แต่พอรู้เหตุผลที่อีกฝ่ายอ้างว่าพี่ชายเป็นชู้กับแม่ยาย
รับไม่ได้เพราะพี่ชายเป็นคนดีรักลูกรักเมีย
ที่ผ่านมาพี่ชายเคยเตือนพ่อตาว่าอย่าไปทำร้ายแม่ยายนัก
เธอก็เตือนพี่ชายว่าอย่าไปยุ่งเดี๋ยวจะถูกลูกหลง
แต่พี่ชายตอบกลับมาว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ถ้าไม่ช่วยกันแล้วจะช่วยใคร
ด้วยความที่เป็นห่วงจะว่าเห็นแก่ตัวก็ใช่ด้วยความเป็นห่วงผู้ชายเคยบอกค่ะว่าให้ระวังตัว
คนนี้แกเป็นนิสัยอย่างนี้อารมณ์ร้อนขี้หึง
ทำร้ายทุกคนแกไม่ค่อยชอบไม่ได้ดั่งใจคือดุ
ทำร้ายลูกเด็กสตรี คนชะลาแกจัดเรียบ
ทำทุกคนไม่นึกว่าจะใจร้ายถึงขนาดฆ่า
ส่วนตัวในขอดหลังรับสารภาพถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
พร้อมแจ้งห้าข้อหานักก่อนคุมตัวไปฝากขังพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน